ถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการเพิ่มความสะดวกสบาย
ให้กับผู้ขายและผู้ซื้อเป็นอย่างมากสะดวก
สะดวกนะช่วยลดการใช้เงินสดและธนาคารพาณิชย์ต่าง
เขาก็จัดกิจกรรมและโปรโมชั่นต่าง
เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ใหม่
ส่งเสริมสังคมไร้เงินสดอย่างเป็นรูปธรรม
ติดตามได้จากรายงานของเราครับ จับจริงแจกจริงกับรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง บาททุกๆ สัปดาห์ สัปดาห์ละ ห้า เส้น สำหรับร้านค้าผู้โชคดีจากการสมัครและรับชำระเงินด้วยระบบ คิว อาร์
อปพลิเคชันเป๋าตุงกรุงไทย ร้านนีโอซุกี้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีจากทั้งหมด ห้า รางวัล
ในการจับรางวัลครั้งแรกของโครงการ
สร้างความสะดวกให้กับร้านค้าและลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ
ทั้งยังปลดล็อกความสามารถในการใช้ระบบ
ให้ร้านค้าที่มีหลายสาขาใช้บริการได้อย่างราบรื่น
คือก็เป็นเรื่องที่สะดวก
สำหรับร้านค้าแล้วก็ลูกค้านะครับ
ในส่วนร้านค้าเนี่ยทำให้เราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการรูดบัตรนะครับ
ส่วนลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นสังคมไร้เงินสดก็สะดวกที่ไม่ต้องพกเงินครับ
แล้วก็มีเรื่องการรับมอบของรางวัล
ทำให้พวกร้านค้าเนี่ยอยากจะเข้าร่วมมากขึ้นครับ
ข้อดีของการสมัครเป๋าตุ้งกรุงไทยสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
คือจะมีการแจ้งเตือนเมื่อได้รับเงินดูสรุปยอดขายได้ทุกวัน

หมดห่วงเรื่องหาเงินทอน ทอนเงินผิด แบงค์ปลอม และการทุจริต
ล็อกอินเข้าระบบเพียงครั้งเดียว
หนึ่งแอปพลิเคชันใช้ได้กับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตมากกว่า หนึ่ง เครื่อง
และที่สำคัญไม่มีค่าธรรมเนียม
ธนาคารกรุงไทยได้สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการสร้างสังคมไร้เงินสด
เพื่อลดต้นทุนในการบริหารจัดการเงินสด
มหาวิทยาลัย ตลาดประจำจังหวัด รวมทั้งวัด และมูลนิธิต่างๆ ทั่วประเทศ
การผลักดันเข้าไปสู่สังคมไร้เงินสดเนี่ยเป็นการลดต้นทุนในการบริหารเงินสด
ซึ่งมันก็ส่งผลต่อประเทศชาติซึ่งต้นทุนตัวนี้ก็เยอะมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเราส่งเสริมได้ทั้งฝั่งของผู้ใช้แล้วก็ร้านค้า
ก็จะทำให้ในแง่ของการใช้ความปลอดภัย

ไม่ต้องพกเงินสดสะดวกปลอดภัย
ร้านค้าที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตุงกรุงไทย
สามารถร่วมแคมเปญลุ้นทองง่ายติดเดียวกับเป๋าตุงกรุงไทย
จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้า
โดยจับรางวัลทุกสัปดาห์สัปดาห์ละห้ารางวัล
ของรางวัลรวม หกสิบห้า รางวัล รวมมูลค่าทั้งสิ้นเกือบ หนึ่ง ล้านบาท
เงื่อนไขง่ายเพียงแค่ลูกค้าชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตุงกรุงไทย
ขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทต่อครั้ง รับทันทีครั้งละ หนึ่ง สิทธิ์
พิเศษสำหรับร้านค้าที่สมัครใหม่
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตุงกรุงไทย
และรับเงินผ่านแอปพลิเคชันครั้งแรก รับ ห้า สิทธิ์ทันที
ฉะนั้นยิ่งมีสิทธิ์มากยิ่งได้ลุ้นมาก